ชบุรีเขามีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าที่นั่นส้มตำร้านนี้เด็ดจริง
โอ้โหเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าคนมารอสั่งเยอะมาก ค่ะ
มาแซ่บมานัวกับส้มตำสุดอร่อยที่ได้ฉายาจากลูกค้าว่าส้มตำมือเดียว
มือเดียว อีกมือนึงถือครก อีกมือนึงถือสาก อ้าวแล้วอีกมือนึงอะ
สุดท้ายมือเดียวตำมือเดียว จริงๆ คุณจะตำสองมือยังไงสากสองมือ
ก็ต้องตำมือเดียวสิเนาะร้านนี้เอาจริงเขามีชื่อของเขานะ
ชื่อว่าร้านใต้ตำแซ่บครับ ตั้งอยู่บนถนนกระทาทรนะครับ
เขตเทศบาลเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีนั่นแหละครับ
ร้านส้มตำเจ้านี้เป็นของนายจีรศักดิ์สุธาพฤษ อายุ สี่สิบห้า ปีนะฮะ
เจ้าของร้านส้มตำแห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับ
จากการสอบถามนายจิรศักดิ์คนที่ใส่เสื้อสีเหลืองนั่นแหละคุณผู้ชมฮะ
เนี่ยฮะเขานะฮะคนนี้นะครับเขาบอกว่าที่เขาต้องตำตำอยู่ตรงนี้
ขายส้มตำเนี่ยมานานแล้วนะครับเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกชื่อที่มาว่าส้มตำมือเดียว
เหตุผลเพราะว่าตัวเขาน่ะใช้มือเพียงข้างเดียวตำส้มตำ
เนี่ยยังหางานทำงานได้ขนาดนี้คุณดูดิ เออ เป็นไงล่ะ
ต้องชื่นชมเขาจริงเพราะเขามีมือข้างเดียวในการตำส้มตำจริง
อร่อยด้วยอะ ค่ะ คือเขาบอกให้ฟังแบบนี้ ตอนอายุสิบเก้า
ตัวเขาเนี่ยถูกรถชนจนแขนพิการ แต่ด้วยเขาเนี่ยมีฝีไม้ลายมือ
ในการที่จะใช้แขนข้างเดียวตำส้มตำนี่แหละครับแล้วคุณดูไก่ย่างดิ
นี่ไงน่ากินน่าทานมากเลยนะแล้วเขานะฮะบอกว่านี่
ถึงแม้เขาจะมีมือข้างเดียว แซ่บเหมือนใช้สองมือตำนะ ค่ะ จริง
จนลูกค้าตั้งฉายาว่าส้มตำมือเดียว เป็นฉายาแต่ว่าร้านนี้รับประกันความแซ่บเหมือนเดิมนะ
จริงถ้าคุณไม่รู้อย่างเช่นผมที่ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยนะบอกว่าส้มตำมือเดียวก็ยังงงอยู่ว่าเอ้า
ก็เขาก็ต้องตำมือเดียวสิ ใช่ไหมอีกมือนึงก็ต้องจับครกเอาไว้ ใช่ ถูก
แต่นี่คือส้มตำมือเดียวที่แท้ทรูเพราะเขานะครับสู้ชีวิตไม่ย่อ
ท้อถึงจะมีแค่มือข้างเดียวแต่ตำส้มตำออกมาได้
เอาจริงนะเรายังตำไม่อร่อยเท่าพี่เขาเลย
จริงน้องใบตอง จะตำกี่มือเราก็ตำไม่อร่อย
เอางี้แต่จะเล่าให้ฟังว่านอกเหนือจากส้มตำแล้วไก่ย่างก็น่ากิน
ที่น้องใบตองเห็น ดูสิดูไก่ย่างสิน่ากินมาก
แล้วราคาเขาถูกนะ สามสิบห้า บาทเองเริ่มต้นนะครับ
แล้วลองกินอย่างอื่นดูอย่างที่ผมบอกไก่ย่างตำหมูยอไหม
ลาบก็ดีตำกุ้งสดก็อร่อย อยากกินเลยอะ
แกงเปอะ เออเอ้าก็ต้องเช็ดสิ
ใช่มันโปะเปื้อนไปหมดมันเป็นชื่อเขาเนาะไม่ต้อง
แกงเปอะหน่อไม้ ใช่
มาถึงช่วงนี้เนี่ยนายจิรษักบอกว่าได้รับผลกระทบเหมือนกัน
จากสถานการณ์โควิดสิบเก้า ยอดขายลดลงไปกว่าครึ่งแต่ก็สู้
ยังไงก็จะสู้ บอกว่าหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว โอ้ยคุณดูค่ะ
ใครที่อยู่ที่จังหวัดราชบุรีหรือในบริเวณใกล้เคียงนะครับ
แวะไปอุดหนุนร้านส้มตำของนายจิรศักดิ์กันได้นะครับ
ให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้เนาะไปอุดหนุนกันได้
แบบว่าต้องยอมใจในความแบบอดทนของ พี่เขา ใช่ไหม
แล้วก็คือเขาไม่อายทำกินไงก็มีทุกวันนี้ได้

ส้มตำมือหนึ่งก็เขียนเอาไว้เลยป้ายเขา
มือหนึ่งจริงแวะเวียนไปลองชิมกันได้นะคะไปที่